ไปดูอุบัติเหตุที่อำนาจเจริญนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งแต่เป็นทะเบียนพระนครศรียุธยานะคะครับ
อยู่ดีก็พุ่งเข้าไปชนบ้านหลังนึงจนเสาบ้านเนี่ยหักบ้านนี่พังเลยค่ะ
แล้วในบ้านมีเด็กอยู่เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
ขาซ้ายเนี่ยไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
คือรถพุ่งไปทับเขาเขานอนอยู่ในบ้านดีก็ต้องโอ้ยกรถพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะอายุสิบแปดนะคะแล้วก็คือติดอยู่ในรถแหละก็ต้องช่วยออกมา
แต่พอไปตรวจสอบในรถมีกระป๋องเบียร์ตกอยู่ด้วยกระป๋องหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
นี่คือที่บ้านดอนแดงอำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะรถกระบะเชฟโรเล็ตพุ่งเข้าไปในบ้านนะคะ
รถกระบะเชฟโรเล็ตเป็นทะเบียนจังหวัดพระนครศรีธุยาบ้านหลังเนี้ยเสาหักเลยอะ
เสาหน้าบ้านกับด้านข้างบ้านนะคะ แล้วก็ไปทับขาเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ขาซ้ายของเด็กเนี่ยไปติดอยู่ใต้ท้องรถดีที่พลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์เอาแม่แรงมายกรถนะคะ
แล้วกู้ภัยก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายสุทธิพงศ์บุญสุภาพอายุสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวจังหวัดอำนาจริงตอนที่รถพุ่งไปชนบ้านเนี่ยนะ
ตัวนายสุธิพงศ์คนขับรถก็ติดอยู่ในตัวรถ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเอาตัวออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
แล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์นายสิริชัยสิทธิเดช
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า ตอนที่เขากำลังขับรถกลับเข้าบ้าน
จู่ได้ยินเสียงดังโครม แล้วบ้านหลังเนี้ยฝุ่นตลบเลยค่ะ
ฝุ่นลอยคละคลุ้งก็เลยรีบเข้าไปดู
เห็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ที่อยู่บ้านหลังนี้
ขาไปติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะก็เลยรีบเข้าไปช่วย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
น้องผู้หญิงที่บาดเจ็บคุณหมออนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว
อาการเบื้องต้นก็คือหัวแตกมีแผลถลอกตามแขนขา
ญาติก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนตัวบ้านเนี่ย
ช่างก็ไปเอาเหล็กเอาไม้ที่แข็งแรงหน่อยอะค่ะ
ค้ำยันบ้านเอาไว้เพราะเสาบ้านด้านหน้าหัก
ด้านข้างก็หักแต่บ้านชั้นบนยังไม่ได้พังซุดลงมานะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีรถรองรับน้ำหนักของบ้านอยู่อะค่ะคุณผู้ชม
รถพุ่งเข้าไปเสาหักแต่ว่ารถมันรองรับอยู่ก็เลยไม่ร่วงลงมา
ลงมาทั้งหลังแต่พอเอารถออกมานี่สิ
ก็ต้องหาเสาเหล็กหาไม้เนี่ยมาค้ำเอาไว้บ้านจะได้ไม่ซุดพังลงมากว่าเดิมอะค่ะ
ด้านนายชัยวัดถิตโพอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพ่อของน้องผู้หญิงที่ถูกรถทับขานะคะก็เล่านาทีชีวิตให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ตอนเกิดเหตุบอกว่าก็นอนหลับกันอยู่อะค่ะหลับสนิทเลย
จู่ได้ยินเสียงดังพ่อบอกว่านึกว่าฟ้าผ่าครับพอสิ้นเสียงลูกสาวที่นอนอยู่ที่ห้องโถงเนี่ย
ร้องเรียกเลยนะพ่อจ๊ะแม่จ๊ะช่วยด้วยหนูเจ็บเนี่ยค่ะ
พ่อก็รีบไปดูบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นตลบอบอวนนะคะ
มองหาลูกมองไม่เห็นอะฝุ่นตลบขนาดนั้นเลยอะ
เดินตามเสียงลูกร้องจนเห็นว่าลูกถูกรถทับขาซ้าย
คือลูกเนี่ยนะโผล่มาแค่หัวตัวเนี่ยถูกรถทับแต่ดีทับแค่ขา
แต่พ่อเห็นวินาทีนั้นตกใจสิเห็นสภาพลูกก็ช่วยกันยกรถนะคะ
พ่อบอกพยายามจะยกเองเลยแต่มันยกไม่ขึ้น
โชคดีที่มีเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ข้อมูลนะคะ
เอาแม่แรงมาช่วยยกรถนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
ผมก็ได้ยินเสียงลูกเอิ้นหาพ่อนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ก็เลยแล่นออกมาเปิดห้องแล่นออกมา
มันก็บอกครับว่ามันหนัก
มีอยู่ครับก็บอกลูกตลอดว่าลูกหายใจลึกไว้

เราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของญาติผู้บาดเจ็บและผู้เห็นเหตุการณ์จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยรถกระบะคันที่ก่อเหตุนั้นขับมาด้วยความเร็วนะครับแล้วรถเสียหลักแหกโค้ง ไปพุ่งชนเสาหน้าร้านซื้อขายของอ่าซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ
จนหลังคาซึ่งเป็นสังกษีเนี่ยพังลงมานะฮะก่อนที่รถจะพุ่งไปชนกับบ้านหลังเกิดเหตุที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนอนหลับอยู่แล้วรถกระบะก็ไปทับขาของเด็กหญิงจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขับก็ติดอยู่ในรถ เพราะว่าจังหวะ บ้านเบิร์หลังคงหลังคามันก็ถล่มลงมาเหมือนกันนะครับ
นางนวลบุญเสิร์ชอายุห้าสิบเก้าปียายของผู้บาดเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้ มีรถแหกโค้งชนบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งนะ

นี่ครั้งที่สองแล้ว ซึ่งมีคนเห็นเหตุการณ์ว่ารถคันเกิดเหตุนั้นขับออกมาจากสถานบันเทิง ซึ่งอยู่โซนนอกเมืองขับมาด้วยความเร็วสูง จนรถเสียหลักคุมไม่อยู่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
โชคดีครั้งนี้ไม่มีใครถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิต ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปถ้ามีอีกจะโชคดีเหมือนครั้งนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้นอยากวอนผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยขับรถเนี่ยอย่าขับรถเร็วและเมาไม่ขับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บรวบรวมหลักฐานสอบพยานในที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดจากแพทย์นะคะว่าผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ส่วนคนขับก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายคนขับก็บาดเจ็บอยู่อะค่ะก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ว่าอย่างที่บอกอะมีเบียร์กระป๋องตกอยู่กระป๋องหนึ่งในรถฝั่งคนขับด้วย
อายุสิบแปดนี่คือทำใบขับขี่ได้นั่นแหละ แต่ทำหรือยัง ใช่ไหมแม่ คือช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วยนะเมื่อกลางวันผมก็เจอคนหนึ่งเด็กคือดูแล้วอายุไม่ถึงสิบห้า เด็กตัวนิดเดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาแถวตลาด ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ
บางทีชอบคิดว่าใกล้ขี่แป๊บเดียวนิดเดียวอะไรแบบนี้ ใช่ไหม